มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากรถกันบ้าง
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งชาวอุดรธานี
เติมลมยางรถไถนาและเติมจนเกินขนาดนะครับ
ทำให้ยางระเบิดใส่ร่างจนเขาเสียชีวิตนะครับ
เป็นเหตุสลดยางรถไถนาระเบิดใส่เจ้าของรถเสียชีวิต
เกิดขึ้นที่บ้านเล็กที่๑๙๑หมู่สองบ้านครูน้อย
ที่ถนนบ้านครูน้อยบ้านโคกศรีแก้วตำบลโนนทองอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวตั้งอยู่กลางทุ่งนานะครับ
บริเวณหลังบ้านพบศพของนายประสิทธิ์วงสุพรรณอายุ สี่สิบห้า ปี
หงายจมกองเลือดอยู่ที่พื้นครับ
บริเวณใบหน้าด้านซ้ายจากเบ้าตาถึงหน้าผากนี่มีบาดแผลชะกัน
ข้อมือและแขนขวาเป็นแผลฉีกหวิดขาด
หายปลาร้าซ้ายหักนะครับห่างไปประมาณหนึ่งเมตรพบล้อรถไถนาแบบเดินตาม
มีร่องรอยยางด้านในมันฉีกขาดกระทะล้อหลุดกระเด็นออกมา
ส่วนหลังคาบ้านที่มุงด้วยเมทัลชีฟมีร่องรอยการถูกกระแทกจนทะลุคุณคิดดูว่าแรงระเบิดมันแรงขนาดไหนนะครับ
โดยนายสุพรรณโสนาแสงซึ่งเป็นพี่เขยของผู้ตายให้การนะครับว่า
ผู้ตายบอกว่าจะไปซื้อยางใหม่มาเปลี่ยนยางรถไถนาก่อนที่จะนำไปต่อกับรถอีแต๊ก
ซึ่งผู้ตายเนี่ยเคยเปลี่ยนยางรถเป็นประจำแต่ขณะที่ผู้ตายเปลี่ยนยางอยู่หลังบ้านนั้น
ตัวของพี่เขยเนี่ยแล้วก็ครอบครัวก็ลงไปเกี่ยวข้าวกลางทุ่งนาซึ่งห่างจากตรงบ้านเนี่ยประมาณสามร้อยเมตร
แต่ถึงไกล สามร้อย เมตรนะคุณยังได้ยินเสียงระเบิดขึ้นที่หลังบ้านเลยนะครับค่ะ
รีบวิ่งมาดูพบว่านายประสิทธิ์เสียชีวิตแล้ว
สันนิษฐานนะครับว่าขณะผู้ตายกำลังเติมลมยางด้วยการปั๊มลมแต่ว่าไม่มีเครื่องวัด
จนเกินขนาดแล้วครับยางในระเบิดใส่ตัวเขาจนเสียชีวิตนะครับ